ไปดูเหตุสะเทือนขวัญที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ชายชาวอินเดียแค้นเพื่อนรุ่นพี่ชาติเดียวกันค่ะ
ก็เลยก่อเหตุลวงมาฆ่าหันศพหั่นเป็นสองท่อนแล้วก็เอาไปทิ้งอำพรางนะคะ
สาเหตุก็บอกว่าเกิดจากความแค้นที่ผู้ตายไปแจ้งตำรวจ
ตรวจคนเข้าเมืองมาจับกลุ่มหลายครั้งทำให้เขาต้องเสียเงินค่าประกันตัวค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
วันนี้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มนายรีวีปากาเซงอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพนายมะแฮดเซ็งอายุ ห้าสิบสอง ปี คนชาติเดียวกันนะคะ
ท่อนเหล็กยาวประมาณห้าสิบเซนอีกท่อนหนึ่ง
เรื่องนี้ค่ะคือน้องชายของผู้ตายเขาผิดสังเกตว่าทำไมพี่เขาหายตัวไป
ติดต่อไม่ได้ก็เลยไปคุยนะคะกับผู้ต้องหารายนี้
ก็คือนายรีวีปากาเซ็งซึ่งตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเป็นคนฆ่าพี่ชายเขา
แต่คุยแล้วเนี่ยรู้สึกพิรุษเห็นพิรุธก็เลยไปแจ้งความพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวง
บอกพี่หายตัวไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เวลาประมาณสิบโมงครึ่งก็บอกว่าจะไปหาเพื่อนแล้วยังไม่กลับบ้านนะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงก็สืบทราบตามวันเวลาเนี่ยค่ะ
ทราบว่าช่วงเวลานั้นมีการนัดพบกับนายรีวีปากาเซ็ง
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยหรือมีส่วนรู้เห็นในการหายตัวไป
ตำรวจก็เลยได้เบิกตัวนายรีวีปากาเซ็งมาเพื่อสอบถามนะคะ
ซึ่งรับสารภาพค่ะปรากฏว่ารับสารภาพบอกว่าแค้นที่ผู้ตายเนี่ย
ไปแจ้งตำรวจตมให้มาจับตัวเองอยู่หลายครั้งเลย
ตอนแรกเสียเงินไปห้าหมื่นตอนที่สองเสียไปสามหมื่นแล้วก็เพิ่งได้ประกันตัวออกมา
เพราะว่ามาจากความขัดแย้งปัญหาเรื่องข้อพิพาทที่ดินของทั้งทั้งคู่ที่ประเทศอินเดีย
สิงหาคมที่ผ่านมาก็เลยออกอุบายหลอกให้ผู้ตายมาหาที่ห้องในซอยคลองหลวงแปด
กินข้าวกัน หลังจากนั้นใช้ท่อนเหล็กตีศีรษะนายมาแฮดแซงจนเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ใช้มีดหั่นศพเป็นสองส่วนเอาถุงมาห่อไว้
พอกลางคืนก็ขับมอเตอร์ไซค์เอาศพมาทิ้งสองรอบนะคะในซอยรังสิตนครนายก สิบเจ็ด ที่ปทุมธานี
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของคนตายก็ออกไปจอดทิ้งไว้ที่ใต้สะพานลอย
แล้วก็เก็บกุญแจรถของผู้เสียชีวิตเอาไว้
เอาตำรวจไปตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตตามสถานที่
แล้วก็พาตำรวจสภคลองหลวงและตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ไปค้นหาศพนายมะแฮเซ็งตามที่บอกจนพบศพนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
จากการพูดคุยผู้ต้องหายอมรับนะคะบอกว่าอยู่เมืองไทยมานานกว่าเจ็ดปี
คืออยู่มาแบบนักท่องเที่ยวแล้วก็ทำอาชีพปล่อยเงินกู้ร่วมด้วย
การก่อเหตุครั้งนี้ตำรวจจะดำเนินคดีแล้วก็ผลักดันให้กลับประเทศ
ซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าตอนนี้เครียดมากค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหานะคะนายรีบีปากาเซ็งก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายค่ะ